มาต่อกันที่สาวโสดที่เนื้อหอมที่สุดในวงการบันเทิง

งานนี้ชาวเน็ตก็ต้องทำงานกันอย่างหนัก
สืบหาว่าเธอกำลังจะมีรักครั้งใหม่กับหนุ่มคนใหม่หรือเปล่าคะ
ยังคงครองตำแหน่งสาวโสดที่เนื้อหอมสุด
สำหรับนางร้ายหน้าสวยเมพิชชนาธิ์

หลังจากเจ้าตัวโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัว

จนทำเอาหลายคนคิดไปไกลว่า
นักแสดงสาวเตรียมจะเปิดตัวหวานใจคนใหม่

เพราะเจ้าตัวยังคงยืนยันสเตตัสตามเดิมว่าโสดสนิท

ไม่มีเรื่องให้กังวลเหมือนที่ผ่านมา
ส่วนเรื่องหนุ่มสาวเมย์ก็ไม่ได้ปิดกั้น

ไม่มีค่ะ ตอนนี้คืออะไรที่มันสบายใจเราก็ทำ

เราไม่ได้ห่วงอะไรใครแล้ว
แล้วก็คุณแม่ก็แบบแข็งแรงขึ้น

แล้วก็ ก็ดีอะ
ตอนนี้เราพร้อมที่จะมีความสุขจริงกับตัวเอง
หลายคนมาถามว่าเฮ้ยมีแฟนใหม่เหรอหรืออะไรอย่างนี้ก็เลย
ตอนหลังก็เลยต้องแท็กเพื่อนเข้าไป

คือคนมาจีบมันก็มีเรื่อยอะค่ะ

แต่ถามว่าถ้าเราต้องอยู่คนเดียวได้ไหมเราอยู่ได้